การจัดตั้งรัฐบาลล่ะเป็นยังไง
ล่าสุดคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยช่วงนี้
คนจับจ้องไปที่ภูมิใจไทย
เอ๊ะยังไงล่ะครับเสียหนู
คือบอกว่าไม่มีการเสนอชื่อแข่งกับก้าวไกลแน่นอน

แล้วก็ยืนยันด้วยว่ามันหมดสมัยแล้วนะครับ
รัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่มี

คุณอนุทินชาญวีรกูลครับหัวหน้าพักภูมิใจไทย
กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพัก
แถลงข่าวหลังจากการประชุมสอสอของพักเสร็จ
ที่จะเข้าสภาทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคน
คุณอนุทินระบุว่าวันนี้ก็เป็นการละลายพฤติกรรม
ทำความรู้จักกันและให้เข้าใจแนวทางการทำงานของพัก
เพื่อความเป็นเอกภาพนะครับ
แล้วก็จะเข้าไปทำงานในตำแหน่งสอสอเนี่ย

ซึ่งจะมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภาใช่ไหม

คิดว่าทุกอย่างมันก็ไปตามสูตรของมันแหละนะครับ
ยืนยันว่าในฐานะพักอันดับสาม
จะไม่เสนอชื่อคนของพักเข้าชิงตำแหน่งประธานสภา
เพราะอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตามตอนนะครับ
เราจะไม่ทำอะไรที่เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนประเทศ
รวมถึงไม่มีทางรัฐบาลเสียงข้างน้อยฟังคุณอนุทินครับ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

ย้ายพักหาเสียงเลือก ตั้งทำงานมา อ๋อ
เห็นคุณกรก็นึกถึงพักเก่าของท่าน
ประชาธิปัตย์ กำลังหาหัวหน้าพรรค
นะครับคุณอภิษฎเปลยมา
บอกว่าแก้ปัญหาแรกคือต้องแก้ปัญหาเรื่องเอกภาพของพรรคก่อน
แต่ว่าคุณอภิษฎอาจจะเห็นอะไรปัญหาในพรรคแล้วล่ะ